ตำรวจกองปราบปรามได้ออกหมายเรียกนางสาวอุรชาวชิระกุลทน
ซึ่งเป็นอดีตโบรกเกอร์สาวที่เกี่ยวข้องกับการโอนหุ้น
ของนายชูวงแทร่ตั้งอดีตนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
เพื่อให้ปากคำในคดีการเสียชีวิตของนายชูวง
ภายในสัปดาห์หน้าหลังจากว่าพบไปอยู่กับ
ผู้ต้องหาในคดีระหว่างถูกจับกลุ่ม
ภายหลังที่ตำรวจกองปราบปรามจับพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากร
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ในข้อหาร่วมกัน
ฆ่านายชูวงแทร่ตั้งอดีตนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่
โดยไตรตรองไว้ก่อนที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมา
ระหว่างการเข้าจับตัวก็พบว่าพันตำรวจโทบัญญินอยู่กับ
นางสาวอุรชาวชิรกุณฑลหรือว่าป้อนข้าวอดีตโบรกเกอร์สาว
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีโอนหุ้นของนายชูวง
ทำให้ล่าสุดนะครับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม
ออกหมายเรียกนางสาวอุรชาเพื่อมาสอบปากคำเพิ่มเติมในหลายประเด็น
จากกรณีการเสียชีวิตของนายชูวง
โดยพนักงานสอบสวนกำหนดให้นางสาวอุรชาเข้าพบภายในวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้
ซึ่งเบื้องต้นยังไม่ได้รับการตอบกลับจากนางสาวอุรชา ว่าจะเข้าพบพนักงานสอบสวนหรือไม่ นางสาวอุรชาเป็นอดีตโบรกเกอร์สาวของบริษัทหลักทรัพย์ เอ อี ซี จำกัด
ชน และบุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำหน้าที่ดูแลการซื้อขายหุ้นให้กับนายชูวงศ์นะครับ แต่ว่ากลับเข้ามาจัดการโอนหุ้นมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาท
ของนายชูวงให้กับนางสาวศรีธราพรมมาแม่ของตัวเอง
ก่อนจะมีการเทขายหุ้นในเวลาต่อมา
และตลอดการเข้าให้ปากคำกับตำรวจกองปราบปราม
นางสาวอุรชายืนยันว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนายชูวง
จนทำให้นายชูวงโอนหุ้นจำนวนดังกล่าวให้ครับ